วันนี้อายการสั่งฟ้องนายพานทองแท้ชินวัฒน์
บุตรชายของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตน้ำมนตรี

ซึ่งสืบเนื่องมาจากคดีทุจริตปล่อยกู้สินเชื่อธนาคารกรุงไทย
ให้กับกลุ่มบริษัทกฤษฎามหานครนะครับ

ความเคลื่อนไหวที่ตามมาเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
หลังอายการสั่งฟ้องนายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายคนเดียวของนายทักษิณ

ทุจริตปล่อยกู้สินเชื่อของธนาคารกรุงไทย
ให้กับกลุ่มบริษัทกฤษฎามหานคร
โดยคดีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สารนักการเมือง
พิพากษาจำคุกผู้เกี่ยวข้องแล้วจำนวนหนึ่ง
ซึ่งส่งผลให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
นำสำนวนคดีฟอกเงินขึ้นมาดำเนินการต่อ
กระทั่งอัยการพิจารณาและมีคำสั่งเกิดขึ้นในวันนี้

ในส่วนของการรับโอนธุรกรรมทางการเงิน

ส่วนการรับโอนเช็คในวงเงิน ยี่สิบหก ล้านบาท

พิจารณาตามขั้นตอนต่อไป
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นายพานทองแท้โพสต์ข้อความผ่านโลกออนไลน์
บอกว่าส่วนตัวพร้อมต่อสู้กับคดีนี้
เพื่อไม่ให้ใครมาเหน็บแนมไล่หลังได้ว่า
ไม่ได้ทำผิดแล้วจะกลัวอะไร

เขาจะปรากฏตัวพร้อมกับคนในครอบครัว
ท่ามกลางการตั้งแถวให้กำลังใจ
ของแกนนำระดับแถวหน้าของพรรคเพื่อไทย กังวลไหมคะโอ๊คกังวลไหม ได้แล้วแต่ว่าเตรียมเตรียมเรียบร้อยนะถ้าเกิดเขาจะฟ้อง ดูหน้าเลย กำลังใจดีค่ะ กำลังใจดี ฝากฝากขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
หลังจากอายการนำตัวส่งฟ้องที่ศาล
สารอนุญาตให้ประกันตัวนายพานทองแท้
โดยตีราคาประกันที่ หนึ่ง ล้านบาท
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ

นายพานทองแท้จะรับสารภาพหรือปฏิเสธ
เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนของการต่อสู้คดีในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน